สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ต้องขอแย้งคำพูดของคุณทัศนัยก่อน
ว่าการออกมาตรา สี่สิบสี่ คราวนี้ไม่ใช่เป็นการอุ้มทีวีดิจิตอล
แต่ว่าถามว่าเรื่องนี้มันเริ่มต้นยังไง
ต้องอธิบายว่าเรื่องนี้เริ่มต้นจากที่ว่า
มันจะเป็นระบบเทคโนโลยีที่ใช้ในการพัฒนาประเทศ

มันเป็นระบบที่เข้ามาช่วยสนับสนุนวงการแพทย์
วงการอุตสาหกรรมวงการธุรกิจต่างๆมากมาย

รัฐลงทุนเองไม่ไหวหรอกครับ
ทางเลือกที่สองให้เอกชนเจ้าของค่ายมือถือเจ้าดังๆทั้งหลายนี่แหละ
โดยวิธีการนี้ เขาก็จะต้องเปิดประมูล
แต่ว่าสามค่ายมือถือนี้เขาบอกว่าเขามีปัญหาทางการเงิน
เพราะเมื่อสองปีที่ผ่านมา เขาเพิ่งกระโจนเข้าไปสู่การประมูล
คลื่นเก้าร้อย การประมูลคลื่นเก้าร้อยต้องจ่ายเงินเยอะครับ
แล้วในเงื่อนไขก็คือว่าเขาจะต้องเริ่มจ่ายเงินเป็นงวดงวด

ห้าจี อีก เขา

เงินที่ไปจ่ายค่างวดเก้าร้อยเนี่ยที่ประมูลกันไว้แล้วเนี่ย

เขาพร้อมจะเสียดอกเบี้ยยืดเวลาให้ไปแล้วพร้อมเสียดอกเบี้ย
คำสั่งมาตราสี่สิบสี่ก็ไปแก้ตรงนี้ครับ
แล้วถามว่ามาเกี่ยวข้องกับวงการโทรทัศน์ดิจิตอลตรงไหน
ซึ่งเป็นย่านความถี่คลื่นนี้วงการโทรทัศน์ดิจิตอลถือครองอยู่
จากการประมูลเมื่อห้าปีที่แล้ว
ถือครองอยู่ ในประกาศของคอสช.
รวมทั้งในพรบจัดสรรคลื่นความถี่ ที่แก้ไขใหม่ปี สองพัน
มาตรายี่สิบเจ็ด ระบุไว้ชัดเจนว่า ถ้าจะมีการเรียกคลื่นคลื่นคืนมา
คลื่นที่ใช้ไม่เต็มที่ไม่สมบูรณ์แบบเรียกคืนมาเนี่ย
รัฐจะต้องจ่ายเงินเยียวยาชดเชยให้แก่ผู้ถือครองคลื่น

โทรทัศน์วงการโทรทัศน์ระบบดิจิตอลถือครองคลื่น
อยู่ ก็จะต้องได้รับการเยียวยาชดเชยมาตามหลักการของกฎหมายเลยครับ
ชดเชยยังไงเยียวยายังไง
ค่างวดงวดที่ห้างวดที่หกไม่ต้องจ่าย

ค่ามักค่าโครงข่าย ไปจนกระทั่งหมดอายุสัมปทาน
ไม่ต้องจ่าย สามยังสนับสนุนเงินเพื่อจะมาทำเรตติ้ง
ให้กับวงการโทรทัศน์ดิจิตอล สี่ ในกรณีที่บางช่องคิดว่ายังไม่ไหว
ก็เปิดโอกาสให้เอาคลื่นคืนและก็จ่ายเงินชดเชยให้บางส่วนตามหลักเกณฑ์
ทั้งหมดเนี่ยจะใช้เงินประมาณสามหมื่นกว่าล้าน
ถามว่าเงินสามหมื่นกว่าล้านเนี่ยเอามาอุ้มทีวีดิจิตอลเนี่ย
เอามาจากไหน ไม่ใช่เงินหลวงไม่ใช่เงินภาษี
ไม่ใช่เงินคงคลังเลยครับ แต่เป็นเงินที่จะได้มาจากการเอาคลื่นเจ็ดร้อย
ไปประมูล ตีคร่าวๆว่าถ้าขั้นต่ำสามเจ้าประมูลได้เจ้าละ สองหมื่นห้าพัน ล้าน
ก็จะได้เงินมา เจ็ดหมื่นห้าพัน ล้าน เจ็ดหมื่นห้าพัน ล้าน
เอามาคืนให้กับทีวีดิจิตอลซึ่งเป็นเจ้าของคลื่นครอบครองคลื่นอยู่เนี่ย
ก็แค่สามหมื่นกว่าล้านกสทชยังมีเงินอีกตั้งสามหมื่นกว่าล้านส่งให้รัฐ
รัฐก็ได้เงินอีกสามหมื่นกว่าล้าน คลังก็ได้เงินอีกสามหมื่นกว่าล้าน
ไม่ใช่เอาเงินมาจ่ายนะครับยังได้เงินด้วยซ้ำไป
และถ้าสมมุติว่าสู้กันถึงแสนล้าน ก็ยิ่งได้เงินมากเข้าไปอีก
อันนี้ครับ ที่จะอธิบายว่า เมื่อมาเอาคลื่น
ก็จำเป็นจะต้องเอาเงินมา จ่ายค่าตอบแทนให้กับผู้ที่ถือครองคลื่น
คือวงการโทรทัศน์ดิจิตอลทั้งหลาย อย่างที่บอกเมื่อกี้ครับ
ว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องที่อยู่คิดขึ้นมาเองที่จะมาอุ้มโทรทัศน์ดิจิตอล
แต่เป็นเรื่องที่บรรจุไว้ในกฎหมายชัดเจน
เพียงแต่ว่าที่ต้องออกเป็นมาตราสี่สิบสี่ ก็เพราะว่า
ในระดับคณะกรรมการกสทช ท่านก็อาจจะลังเลในการที่จะอนุมัติและออกประกาศ
ฉะนั้นสองเรื่องที่มันพันกันก็คือว่า
ถ้าออกมาตรการยืดชำระเงิน ออกไปเนี่ยพร้อมเสียดอกเบี้ย
คุณจะได้สิทธิ์นั้นก็ต่อเมื่อคุณต้องเข้ามาประมูล
ถ้าไม่คุณไม่เข้าประมูลคุณใช้สิทธิ์ ตรงนั้นไม่ได้
อันนี้ก็เขียนไว้ชัดว่าจะต้องเข้ามาประมูล
วงการโทรทัศน์ดิจิตอล ซึ่ง ก็มีปัญหามากมาย
ถ้าเป็นอย่างนี้ก็คาดว่าก็จะเดินหน้าไปได้ใครเดินหน้าไม่ไหว
มีเงินชดเชยกลับมาให้ด้วย
เงินชดเชยนี้เอามาจากไหนก็เอาจากการคืนคลื่น
สมมุติว่าคืนไปห้าช่องย่านความถี่ในห้าช่องนั้น
ก็เอามาประมูลในระบบโทรคมนาคมต่อได้อีกได้เงินเพิ่มอีก
ก็เป็นเหตุผลรองรับว่านี่จึงจำเป็นจะต้องเยียวยาให้กับ
ช่องบางช่องที่เขาไปไม่ไหวจริง
แล้วเอาคลื่นที่วงการโทรทัศน์ครอบครองอยู่มาประมูล
จึงจ่ายเงินเยียวยาชดเชยให้กับวงการโทรทัศน์
และทั้งหมดนี้ไม่ได้ใช้เงินภาษีไม่ได้ใช้เงินหลวง
ไม่ได้ใช้เงินคงคลัง ก็เรียกว่านี่คือที่ไปที่มา
ของการออกมาตราสี่สิบ
ช่วยเหลือวงการโทรทัศน์และยืดเวลาให้กับวงการโทรคมนาคม
ฉะนั้นนี่ไม่ใช่เป็นการอุ้มทีวีดิจิตอลครับ

เพราะว่าผู้ประกอบการก็เรียกร้องกันมาหลายปีแล้ว

มันต้องใช้ระยะเวลาเนี้ย ครับ ครับ ครับได้ ครับ ขอบคุณนะคะ อาจารย์เนี่ยคือในหมวกสองใบเนาะ นายกสมาคมดิจิทัลด้วย แล้วก็วิเคราะห์ให้เราได้ฟังด้วยวันนี้อธิบายให้เรา อ่า